เดี๋ยวเรารายงานให้นะครับแต่ว่าดูเรื่องของการพิจารณาการคลายล็อก
ผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการต่างก่อนนะครับตอนนี้เราปลดล็อกกันมาสองระยะแล้ว

เฟสหนึ่งเฟสสองกำลังพิจารณากันเรื่องของเฟสสามว่าจะเปิดหรือว่าไม่เปิดอะไรได้บ้างนะครับ
แล้วก็มีถึงเรื่องเฟสสี่ด้วย นะฮะวันนี้ทางนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับ ค่ะ
อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ บอกว่าการพิจารณาเปิดกิจกรรมกิจการต่าง
ในมาตรการคลายล็อกระยะที่สามและระยะที่สี่ต้องรอข้อสรุปจากที่ประชุมใหญ่ของสบคนะครับ
แต่ตามหลักการแล้วถ้าทางด้านสาธารณสุข มองว่าเรื่องของโรงภาพยนตร์เนี่ย
ถ้าจะเปิดได้ก็เปิดในเฟสที่สามนี่แหละระยะที่สาม
แต่สิ่งที่จะดำเนินการจะต้องมีมาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับ
ตอนนี้ต้องไปปรับปรุงเรื่องของการระบายอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะฮะ
เนื่องจากโรงภาพยนตร์หรือว่าโรงหนังก็แน่นอนว่าเขาเป็นสถานที่ที่ใช้เครื่องปรับอากาศ
ใช่เป็นสถานที่ปิดอย่างนี้ค่ะ
แล้วต้องเข้าไปอยู่กันนานอย่างน้อยก็สองชั่วโมง

ถูกต้องเพราะฉะนั้นสบค หรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขมองว่า
เปิดได้เรื่องเว้นระยะไม่น่ามีปัญหา
คุณก็ขายตั๋วให้คนเว้นระยะห่างกันหน่อย
ไม่ใช่ว่าขายทุกที่นั่งใช่ไหมอย่างนี้ที่นั่งก็เว้นระยะห่างไป
แต่เรื่องระบบปรับอากาศเนี่ยฮะ

อันนี้โรงภาพยนตร์แต่ละแห่งจะต้องไปดูด้วยนะครับ
ว่าจะทำอย่างไรนะครับส่วนเรื่องสนามมวย
นี่เป็นกิจการกิจกรรมในกลุ่มสีแดงที่มีความเสี่ยงสูงนะฮะ
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องคลายล็อกเนี่ย

ระยะที่สี่ เฟสที่สี่เลย

มีการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองกิจการและกิจกรรม
ตามมาตรการคลายล็อกเพื่อนำข้อมูลเสนอให้สบคพิจารณาตามไทม์ไลน์
ก็มีการส่งเรื่องส่งข้อมูลไปแล้วนะครับ
คำถามที่ว่าทำไมสนามมวยไม่อยู่เฟสสามไปอยู่เฟสสี่

เรื่องนี้นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยยังไงรอฟังความชัดเจนจากสบค.
นะว่าอะไรจะเฟสสามอะไรจะเฟสสี่
คาดว่ากลางสัปดาห์นี้น่าจะพอทราบคร่าวๆได้บ้าง
แต่เอาเป็นว่ากิจกรรมอะไรที่มีลักษณะแบบจะต้องใกล้ชิดกันแบบประชิดตัวเนี่ย
ค่ะ อันนี้ถือว่าเสี่ยงอ่าอย่างมวยเนี่ยเห็นไหม อืม
ชกมวยกันมันต้องประชิดตัวแบบนี้นะฮะ
คนไปดูกรรมการพี่เลี้ยงอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด
กีฬาประชิดตัวเนี่ยระหว่างคนสองคนที่อยู่ใกล้กัน
หรือระหว่างตัวผู้เล่นเนี่ยถามว่ามีความเสี่ยงไหม

ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวระบบทั้งระบบ
อย่างเช่นถ้าเกิดคนที่มาเล่นนะครับมีการคัดกรองกันอย่างดีนะครับ
แล้วก็ ใครรู้ตัวว่าไม่สบายไม่มาเล่นเนี่ย
โอกาสที่จะมีผู้ติดเชื้อลงไปเล่นในสนามก็จะน้อยลงนะครับ
แต่ถ้ามีผู้ติดเชื้อลงไปเล่นในสนามใกล้ชิดกัน
ถามว่ามีโอกาสที่จะแพร่โรคกันได้ไหมก็มีโอกาสด้วยเหมือนกัน
แม้ความเสี่ยงจะไม่สูงมากเท่าไหร่
กลางสัปดาห์นี้น่าจะพอทราบคร่าวได้
เพราะว่าการคลายล็อกเฟสสามเนี่ยคาดว่าจะเริ่มต้นได้ก็คือต้นเดือนหน้านะครับ
หลังจากคลายล็อกเฟสสองมาครบ สิบสี่ วันก็จะได้พิจารณาข้อมูลกัน
วันนี้มีการประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด
สิบเก้า หรือว่าสบคในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ประชุมแสดงความเป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีรายงานว่าประชาชนตอนนี้
เริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
เริ่มมีการละเลยไม่ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดนะฮะ
ก็เลยกำชับให้เจ้าหน้าที่ช่วยแจ้งเตือนประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง
ผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือว่าเด็กนะครับว่ายังต้องคงเข้มกันอยู่นะฮะ
ไม่ประมาทกาดอย่าตกอันนี้ต้องท่องเอาไว้เลยนะครับ
อย่างสบคกทมเนี่ยจะไปประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ณขณะนี้ถ้ายังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนอาการไม่หนักมาก
ยังไงให้หลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลก่อน
ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ท่านอาจจะไปรับเชื้อได้นะฮะ
ผู้สูงอายุนะครับผู้ที่สุขภาพอ่อนแออยู่แล้ว
หรือว่าเด็กเนี่ยยังไงอย่าประมาทนะฮะ นะคะ
สิ่งสำคัญค่ะที่จะมีการนำมาประเมินนะคะ
ว่าจะมีการผ่อนปลนในเฟสสามเฟสสี่ต่อไปจะมีกิจการและกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็คือต้องดูตัวเลข ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะคะ ครับ
มาดูตัวเลขล่าสุดวันนี้ค่ะมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นอีกสองราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพนะคะ
ผู้ที่ป่วยรายใหม่ทั้งสองรายนี้เป็นผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงชาวจีนอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นภรรยาของผู้ป่วยชาวอิตาลีที่พบการติดเชื้อก่อนหน้านี้ที่จังหวัดภูเก็ต
ผู้ป่วยรายนี้เดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่เก้ามีนาคมนะคะ
ตรวจพบเชื้อยี่สิบสี่พฤษภาคมเขาไม่มีอาการป่วยด้วยนะคะ
สำหรับรายนี้ไม่มีอาการเลยครับส่วนอีกรายเป็นผู้หญิงชาวไทยอายุห้าสิบห้าปี
กลับมาจากรัสเซียเมื่อยี่สิบพฤษภาคมกักตัวที่สถานที่ของทางภาครัฐ
ที่จังหวัดชนบุรีตรวจพบเชื้อยี่สิบสี่พฤษภาคม
คนนี้ก็ไม่มีอาการป่วยเหมือนกัน สองรายเนี้ยไม่มีอาการ โอ้โหอืม
มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นเจ็ดรายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
เป็นผู้หญิงไทยอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดชุมพรค่ะ
มีโรคประจำตัวด้วยนะคะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
พบเชื้อสิบสี่เมษายนแล้วอาการก็แย่ลงตามลำดับต่อเนื่องนะคะ
เสียชีวิต ยี่สิบสี่ พฤษภาคมด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
และกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ภาพรวมทั้งหมดมีผู้ป่วยสะสมในบ้านเรา
สามพันสี่สิบสอง รายค่ะ รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง ห้าสิบเจ็ด รายเท่านั้นนะคะ
เสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพค่ะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.
ก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะระยะหลังหลังเนี่ย
พบผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการป่วยมากขึ้นนะคะ
ครับ เรื่องนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำการศึกษาอย่างจริงจังต่อไปค่ะ อืม
ส่วนกรณีการติดเชื้อของชายไทยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
ที่ไปใช้บริการร้านตัดผมที่เราเคยนำเสนอข่าวไปค่ะ
พบว่าช่วงเวลาที่มีโอกาสรับเชื้อก็คือระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม
ระหว่างนั้นผู้ป่วยรายนี้เข้าออกโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคประจำตัวหกครั้ง ไปตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
หนึ่งครั้ง ก่อนวันที่สิบแปดพฤษภาคมจะไปใช้บริการตัดผม ครับ
ย่านประชานิเวศและไปรับประทานอาหารในร้านอาหารนะคะ
ไทม์ไลน์ตามลำดับแบบนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้
กรมควบคุมโรคตรวจสอบแล้วพบว่ากิจการทั้งสองแห่ง
ได้ทำตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างครบถ้วนนะคะทั้งร้านตัดผมและร้านอาหาร
ดังนั้นมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ได้นำตัวคนสัมผัสใกล้ชิดไปกักตัวสิบสี่วันแล้วด้วย
ส่วนใครที่ไปใช้บริการกิจการดังกล่าวในวันและเวลาใกล้เคียงกัน
ถ้าไม่มั่นใจไปแสดงตัวได้ขอตรวจเชื้อได้ไม่เสียค่าบริการในการตรวจนะคะ
ถือว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสามารถไปแจ้งแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าได้ค่ะ
ช่วงเวลานี้ก็คืออ่าระยะหลังหลังเนี่ยคนที่ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ไม่มีอาการป่วยไม่ได้แสดงอาการอะไรมาก่อน ใช่ไหม ถูกต้อง
แต่ว่าเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงลักษณะต้องกักตัวหรือว่าไปใกล้ชิดไปสัมผัสไปเจอเจอมา
ก็เลยต้องตรวจแต่ตรวจแล้วเอ้าเจอ นี่นะฮะ ใช่อันนี้สำคัญนะคะ